ที่ขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่ถึงปี
ไปถูกฆ่าทุบศีรษะนะฮะเปลือยท่อนล่าง
ทิ้งศพไว้ในไร่อ้อยที่อำเภอหนองสองห้องนะฮะ
ตอนนี้จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วสองคนนะครับ
แล้วเหตุผลเนี่ยบอกว่าแค้นที่คนตายเนี่ยมาล้วงข้อมูลส่วนตัว
เออล้วงข้อมูลส่วนตัวไป ฆ่าเขาเลยนะฮะสพนสองห้องนะครับ ค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพนะฮะก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
ตรงนี้เป็นไร่อ้อยของชาวบ้านอยู่ห่างจากถนนลูกรังเล็กน้อยนะครับ
ในพื้นที่บ้านวังหินตะบนวังหินอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ศพผู้ชายคนนี้นะฮะสวมเสื้อยืดสีเหลืองแต่เสื้อเนี่ยถลกขึ้นมาถึงอกนะ
ข้างล่างนี่เปลือยนะฮะศีรษะนี่ถูกทุบด้วยของแข็ง
นี่คาดว่าตายมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงแล้วมาตรวจสอบนะฮะ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะฮะตอนนี้รู้ชื่อแล้วนะครับผู้ตาย
ชื่อกิติชัยด่านกลางนี่ฮะเป็นชาวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ตำรวจก็ไปสอบถามจากแม่ของผู้ตายนะหลังจากที่รู้หลักฐานว่าเออเป็นใครอะไรยังไง
เอารูปไปให้ดูก่อนแม่ยืนยันว่านี่คือกิตติชัยด่านกลางจริง นี่นะฮะ เจอเพื่อนบ้าน
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งออกจากเรือนจำเมื่อเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมานะ
ตอนนั้นติดคุกคดียาเสพติด พอออกมาแล้วไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
กิติชัยนี่ชอบออกไปเที่ยวไปกับกลุ่มเพื่อนนะครับ
ไปทีนึงก็สามสี่วันแล้วถึงกลับบ้าน ล่าสุดยี่สิบแปดมิถุนายนตอนสามทุ่ม
มีผู้หญิงขี่จักรยานยนต์มาหาลูกชายที่บ้าน แต่มาถึงแล้วรถน้ำมันหมด
เขาก็ช่วยกันแบบลักษณะถีบรถออกไป ซึ่งแม่บอกแม่ก็ไม่ได้ถามว่าจะไปไหน
จนยี่สิบเก้ามิถุนายน มาทราบข่าวว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตที่ป่าอ้อย
ในเขตพื้นที่อำเภอหนองสองห้องระหว่างทางลอยต่อกับอำเภอพล
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้ว่าลูกชายมีปัญหากับใครอะไรยังไงถึงถูกฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งแบบนี้
แต่อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับที่สพนสองห้องนะฮะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้คุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคน
นะความจริงคนนี้เนี่ยคุมตัวได้ตั้งแต่ช่วงเย็นยี่สิบเก้ามิถุนายน
วันเดียวกับที่เจอศพนั่นแหละ เขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของกิตติชัยผู้ตายนะครับ
ชื่อในโทนอายุสามสิบแปดปีเบื้องต้นอันนี้ในโทนนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยโทนเนี่ยสารภาพว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบแปด มิถุนายน
นัดกิติชัยนะให้มาหาที่บ้านเพื่อจะเคลียร์ปัญหา
แล้วเอาข้อมูลไปเผยแพร่ ผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์มาหาพอมาถึงเนี่ยก็คุยกัน
โทนอ้างว่าคุยไม่รู้เรื่อง เขาก็เลย พลาดพลั้งพลั้งมือทำร้ายร่างกายแล้วก็ใช้ของแข็งเนี่ย
ทุบตีกิติชัยจนเสียชีวิตหลังจากนั้นก็เลยโทรเรียกบอลนะที่เป็นเพื่อนสนิทอีกคนนึงให้มาหาที่บ้าน
แล้วให้ช่วยกันขนศพกิติชัยขึ้นท้ายรถกระบะ ขับรถเอาไปทิ้งที่ไร่อ้อยในอำเภอหนองสองห้องที่เจอศพนั่นแหละ ขับออกจากบ้านไปเนี่ยไกลสักประมาณสิบสี่กิโลเมตร
แล้วก็ขับรถกลับมาในพื้นที่อำเภอพล เอารถไปล้างที่คาแคร์อยู่ตรงข้ามทางรถไฟนี่นะฮะ
ผู้ต้องหาบอกว่า รถที่ใช้ขนศพเนี่ยเป็นกระบะสีขาวนะฮะพอล้างรถเสร็จเอารถไปทิ้งนะอ่าเป็นกระบะสีขาวอีซูซุนะ คันนี้ครับตำรวจไปตามมาได้แล้ว แต่ไม่ใช่รถของผู้ต้องหานะฮะเป็นรถของเพื่อนอีกทีหนึ่ง ใค่ะ นรถเนี่ยมีป้ายทะเบียนเป็นป้ายแดงอยู่ด้วย สภาพรถเหมือนกับผ่านการล้างทำความสะอาดมาเป็นอย่างดี
นี่คงจะเปลี่ยนป้ายเพื่อจะ หลบหนีการจับกลุ่มด้วยหรือไม่อย่างไรนะฮะ แต่ก็ล้างสะอาดเลยตามคำให้การของผู้ต้องหา
หลังจากนั้นครับ อีกไม่นานตำรวจก็ไปจับผู้ต้องหาเพิ่มได้อีกหนึ่งคนนะฮะ ก็คือในบอลนะฮะที่ว่าเขาในโทนเขาเรียกให้มาช่วยขนศพอะ กระบะคันนั้นเป็นของในบอลนี่เองนะครับ
แม่ของผู้ตายนะฮะวันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะครับไปขอเอกสารในการรับศพลูกจากนิติเวชเพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
สาเหตุที่ลูกชายถูกฆ่าเนี่ยแม่เชื่อว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดก็ได้ อาจจะเป็นการติดหนี้ค่ายาบ้ากันหรือเปล่า
ก็เลยถูกสั่งฆ่าล้างหนี้ ก่อนที่ลูกชายจะถูกทำร้ายเนี่ยมีผู้หญิงมารับลูกชายออกไป

เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำหลายคนด้วยกันหนึ่งในนั้นเขาชื่อเต้ยนะแล้วก็ครอบครัวของเขาด้วย เพราะเขาเห็น
เหตุการณ์ตอนที่ในโทนเนี่ยฆ่ากิติชัยนะนี่ฮะตอนนี้ตำรวจก็เชิญมาให้ข้อมูลในฐานะพยานนะครับ ส่วนคาแคร์ที่คนร้ายเอารถไปล้างหลังจากขนศพไปทิ้ง
นี่ตำรวจก็เชิญมาให้ข้อมูลเหมือนกันนะ
แต่เหมือนกับตามรายงานเขาบอกว่าพนักงานคาแคร์นะ
เขาบอกตอนที่เขาล้างรถให้เขาไม่เห็นคราบเลือดนะ
แต่จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่าตอนที่ล้างรถ
มันยังมีไม้เบสบอลที่ใช้ตีนายกิติชัยจนเสียชีวิตเนี่ย

คาแคร์ที่ผู้ต้องหานำรถไปล้างนะครับ
เราได้เจอกับพนักงานทำความสะอาดนะฮะ

เขาบอกว่าปกติเจ้าของรถเวลาเอารถมาล้างที่นี่เนี่ย

แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นพนักงานอีกคนที่มาล้าง
รับลักษณะรูปร่างคนนั้นเนี่ย ใหญ่ท้วมหน่อย
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจนะ
ซึ่งพอถามว่าเจออะไรผิดปกติไหม

เขาบอกว่ามันก็มีแค่ป้ายทะเบียนป้ายแดงที่อยู่ใต้เบาะคนขับ
ส่วนรอยเลือดนะกลิ่นเลือดอะไรพวกนี้ไม่มีเลย
ตอนทำมันมีแค่ทะเบียนรถใต้ใต้เบาะคนขับอะครับ
เห็นแค่ทะเบียนรถเป็นป้ายแดงเห็นแค่นี้ครับ

เขานั่งเขานั่งรออยู่ตรงตรงนั้นครับ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับอีกคนนึงนะฮะ

ถือว่าเป็นพยานสำคัญในคดีคนหนึ่ง

สมมุติว่าชื่อน้องส้มก็แล้วกันนะ
คือส้มเนี่ยบอกว่าเธอเป็นคนที่สนิทกับกิติชัยผู้ตายมากที่สุด
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยไม่ค่อยมีใครคบ
เพราะในแวดวงยาเสพติดในพื้นที่เนี่ย
เหมือนกับเขามองกันว่ากิติชัยเนี่ยเป็นสายตำรวจ
เพราะเพิ่งออกจากคุกคดียาเสพติดมาเมื่อต้นปีนะ
ก่อนที่ จะเสียชีวิตเนี่ยกิติชัยเนี่ย ไปล่อซื้อยาบ้ามาได้แปดเคสนะฮะ
โดยเธอบอกว่ากิติชัยแล้วก็โทนผู้ต้องหา เขารู้จักกันนะ
เวลาที่กิติชัยไปล่อซื้อยาเสพติด
โทนเนี่ยความจริงเขารู้ตลอดนะ ว่ากิติชัยเนี่ยไปล่อซื้อแบบไหนอะไรยังไงให้ใครอะไรยังไง

โดนโทนฆ่าเนี่ย โดยโทนบอกว่าเพราะกิติชัยมาล้วงข้อมูลส่วนตัวเขาเนี่ยแล้วเอาไปเผยแพร่เนี่ย
เธอบอกมันก็คงเป็นเรื่องยาเสพติดนั่นแหละ
เพราะข้อมูลทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะทำให้โทนเนี่ยถูกจับได้
ถึงขั้นเคยพูดกันในแก๊งยาเสพติดว่า สงสัยต้องลงขันกันจัดการกิติชัย
เขาชื่อเล่นชื่อต้นเนี่ยเธอบอกสงสัยต้องลงขันจัดการไอ้ต้น
เพราะว่ากิติชัยเหมือนกับเขาล่อซื้อยาเสพติดแล้วไปล้วงข้อมูลของโทน
โทนก็เลยระแวงว่าจะล้วงข้อมูลเรื่องยาเสพติดของเขาไปให้ตำรวจหรือเปล่า
ที่ผ่านมาส้มบอกว่าส้มกับกิติชัยมีหน้าที่ หาผู้หญิงสวย ส่งไปให้โทนด้วยนะ
เพื่อที่โทนเนี่ยจะมีอะไรด้วยร่วมหลับนอนด้วย โดยแลกกับยาเสพติด เพื่อเอามาเสพหรือไม่ก็ได้เงินบ้างเล็กน้อย
ส้มบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยกิติชัยกับในโทนเนี่ยเขายังมีเรื่องคาใจกันอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะ
ไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่าในโทนเนี่ยเขาระแวงที่เห็นว่ากิติชัยเป็นสายให้ตำรวจในการล่อซื้อยาเสพติด

ส้มบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงชื่อวาวนะ
ทางในโทนผู้ต้องหาเนี่ยเขาต้องการผู้หญิงคนนี้มาก
เขาอยากจะเจอผู้หญิงคนนี้มาก
แต่กิติชัยที่ปกติจะหาผู้หญิงมาส่งให้กับโทนเนี่ย

เพราะกิติชัยเองเนี่ยเขาก็แอบชอบวาวอยู่

นี่นะฮะคือส้มนี่ไม่ใช่คนที่ขี่จักรยานยนต์มารับกิติชัยวันนั้น
แล้วก็หายไปเลยนะที่แม่เขาบอกนะไม่ใช่นะฮะ
เพราะผู้หญิงคนนั้นก็คือวาวนั่นแหละ
วาวมหากิติชัยเมื่อยี่สิบแปดมิถุนายนตอนสามทุ่ม
ส้มบอกว่าสองคนนี้เขาจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
นี่แล้วส้มนี่ฮะให้เราดูแชทนะที่วาวเนี่ย

ส่วนกิติชัยเนี่ยพักหลังก็ชอบยืมโทรศัพท์คนอื่นมาเล่น
นี่แล้วก็ไม่คืนแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปขายอะไรประมาณอย่างนี้
ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับในโทน
ผู้ก่อเหตุกับในบอลเจ้าของรถขนศพแล้วนะครับ
ก็เป็นการขออนุมัติหมายจับตามขั้นตอนนะฮะ
แต่ได้ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะดำเนินคดีกันไปนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ค่ะ
ส่วนเรื่องอำพลางศพอะไรพวกนี้ก็ต้องขยายผลรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม